คุณผู้ชมครับท่าทีจากเพื่อไทยมาแล้วนะ
ที่ก้าวไกลเขามีมติเอกฉันที่จะไม่โหวตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยน่ะ
นะครับมาแล้วนะครับ
คุณหมอชนน่านออกมาพูดเรื่องนี้
คุณภูมิธรรมออกมาพูดเรื่องนี้ไปฟังเสียงเลยครับ
ถามว่าเราจะมีท่าทีต่อพรรคก้าวไกลยังไงต่อกรณีที่เขามีมติไม่ ยกมือสนับสนุน

เพราะว่าเราถือเป็นมิติทางการเมืองที่ต่างฝ่ายต่างมีความคิดความเห็น เป็นของ พรรคของตนเองนะครับ
เราก็เคารพการตัดสินใจ ของแต่ละพรรคนะครับ

ในมิติทางการเมืองเนี่ยพรรคเพื่อไทยเราสามารถที่จะทำงานการเมือง ได้กับทุกพรรคทุกมิตินะครับ
ถ้าจะถามในมุมของ จะมีความขัดแย้งมีความแตกแยกกันหรือไม่ขอตอบด้วยความจริงใจว่าไม่มีครับ
เราได้พูดชัดเจนว่าในการเลือกตั้งนายกจากพรรคเพื่อไทย
ถ้าโหวตให้เราก็ดีใจและขอบคุณ
ถ้าไม่โหวตก็ถือเป็นเอกสิทธิ์นะครับ ก็ตัดสินใจได้โดยอิสระ
เรื่องที่สองได้เท่าไหร่ ผมว่าเราเกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า แน่นะครับ
อันนี้มั่นใจถึงได้พูดไปว่าเราคิดว่า
ถ้าบวชวันที่สิบแปดหรือยี่สิบเอ็ด
เท่าที่ทราบ ยี่สิบเอ็ด หรือ สิบแปด เนี่ย
ก็น่าจะมีการ ดำเนินการโดยรวดเร็ว
ที่จะมีการให้ยื่นพระบรมราชโองการให้โปรดเกล้า
แล้วก็ ถ้าโปรดเกล้าเมื่อไหร่ออกมาแล้วเนี่ย
เราพร้อมตั้งรัฐบาลทันที
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับท่าทีของพักเพื่อไทย
ที่ก็ถือออกมาทันทีเลยนะ
ทางนี้ก็แสดงท่าทีถึงจุดยืนเลยนะครับ
ก็เห็นว่ายังเป็นเพื่อนกันอยู่นะคุณวรพรนะ
แม้ว่าจะไม่โหวตให้ก็ตามครับ